นที่ตกครั้งสุดท้ายสุดสัปดาห์นี้นะคะ

แต่ว่าถ้าพื้นที่ไหนยังคงมีน้ำท่วมขัง
ก็เร่งระบายน้ำกันไปนะคะ

ว่าวันนี้จะเชียร์จิ้งเหรนไฟไถนาสนุกหรือเปล่านะคะ
ภาพแรกจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
จะเห็นว่าภาพดาวเทียมท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งนะคะ

แต่ย้ำว่าภาคใต้ยังคงฝนตกอยู่นะคะ

ลมหนาวยังคงพัดลงมาแม้ว่าเขาจะอ่อนกำลังลง
เห็นไหมคะปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
หนาวแบบนี้ช่วงตอนบนแต่ภาคใต้ฝนยังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ฝนที่เกิดขึ้นก็เกิดจากลมตะวันออกและลมฝนประจำฤดูนั่นเองนะคะ
ทีนี้ตรวจสอบตามช่วงเวลากันหน่อย
เห็นไหมคะปลอดโปร่งโล่งสบายในช่วงเช้าไปจนถึงช่วงเที่ยง
แต่หลังจากนั้นค่ะพอบ่ายไปแล้วนะคะ
จะเริ่มที่ภาคอีสานที่อุบลราชธานีพ่อแม่พี่น้องระวังเด้อ
สิมีฝนแล้วมือนีเดอร์แต่ว่าเป็นฝนน้อยหนึ่ง
แต่หลังจากนั้นค่ะภาคใต้มาเต็มค่ะ
เน้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้และจะตกไปแบบนี้
จนถึงช่วงเวลาค่ำค่ะ
ส่วนเรื่องของคลื่นคลื่นไม่ค่อยน่าเป็นห่วงค่ะ
ฝั่งทะเลอ่าวไทยเห็นไหมคะเป็นสีฟ้าแบบนี้ประมาณหนึ่งเมตรค่ะ
แต่อันดามันเริ่มน่าเป็นห่วงนิดหน่อยนะคะ
แต่ว่าก็ไม่สูงมากค่ะประมาณสองเมตร
อ้าวแล้วไหนล่ะพายุที่บอกจะเข้าพรุ่งนี้
เนี่ยเห็นไหมคะเมื่อวานนี้ขึ้นที่เวียดนาม
วันนี้ประมาณแปดถึงเก้าโมงจะเข้าที่กัมพูชาและลาวตอนใต้
หลังจากนั้นวันพรุ่งนี้ค่ะจะเข้ามาใกล้แล้ว
เขยิบเขยิบเขยิบเขยิบเข้ามาใกล้อุบลราชธานี
หลังจากนั้นถัดไปเป็นพื้นที่ที่จะมีฝนตก
คือภาคตะวันออกและถัดไปเข้าสู่ภาคกลาง
พฤหัสศุกร์เสาร์จะเป็นช่วงที่มีฝนตกลงมานะคะ
พื้นที่ไหนน้ำท่วมขังอยู่แล้วระบายน้ำออกไป
พื้นที่ไหนที่แรงเก็บน้ำไว้ใช้ด้วย
พอพูดแบบนี้แล้วพื้นที่ไหนล่ะที่จะต้องเร่งระบายน้ำ
นครราชศรีมาไงคะตอนนี้โอ้โห
น้ำค่ะลดลงบ้างเถอะเพราะคุณเอ้ย
น้ำท่วมหนักค่ะท่วมซ้ำซากด้วย
ล่าสุดสี่หมู่บ้านในตำบลโนนสูงอำเภอโนนสูง
น้ำท่วมอีกแล้วเด็กดีใจแต่พ่อกับแม่กุมขมับค่ะ
หลังจากที่แม่น้ำมูลเอ่อล้นตลิ่ง
หมู่บ้านติดแม่น้ำทั้งหลายถูกน้ำท่วมค่ะ
คนที่บ้านชั้นเดียวกลับบ้านไม่ได้ไปไหนล่ะ
ไปอยู่บ้านเพื่อนเพื่อนจ๋ามีบ้านสองชั้นใช่ไหมขออยู่ด้วยหน่อยนะคะ
อ่างเก็บน้ำสี่แห่งสำคัญของจังหวัด
ระบายน้ำต่อเนื่องค่ะเพราะว่าน้ำในอ่างปริมาณเยอะจริง
ทีนี้อากาศหนาวแล้วค่ะดิฉันขอเปลี่ยนอารมณ์นิดนึง
พาคุณผู้ชมไปปักหมุดจุดท่องเที่ยว
อากาศเริ่มหนาวแบบนี้ไปที่ตากค่ะไปพบพระ
ไม่ได้ไปหาพระนะคะหมายถึงอำเภอนะคะ
อากาศกำลังเย็นสบายค่ะช่วงนี้ดอกไม้ค่ะสวยมากเลย
ชาวเขาเขาปลูกเอาไว้แทนการทำไร่เลื่อนลอย
ให้นักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปเช็คอินกัน
ที่เห็นในภาพคือไร่พบรักแดนสวรรค์หรือแกรนแคนยอนพบพระ

แวะไปสัมผัสอากาศหนาวชมดอกไม้สวยๆกันได้
ว่ายังคงมีอีกหลายพื้นที่ของภาคเหนือ
มีสวนดอกไม้สวยแบบนี้นะคะ

เตรียมตุ่มเตรียมถังเตรียมหายไว้รองรับน้ำให้ดีนะคะ
เพราะมีการคาดการณ์กันว่า
ความแรงเริ่มตั้งแต่ฤดูหนาวไปจนถึงฤดูร้อนปีหน้าเนี่ย

แต่พื้นที่ไหนระบายน้ำได้ให้รีบระบาย

ไม่รอพรุ่งนี้แล้วนะคะเดี๋ยวจะเชียร์เจ้าจิ้งเหรนไฟไถนาแล้ว